อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาเช้านี้มาเจอกันนะคะกับวันที่อากาศสบายค่ะ
แต่ว่าสบายเพราะช่วงนี้มวลเย็นเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ
ทำให้อุณหภูมิลดลงอากาศจะหนาวมากขึ้น
จะเห็นว่าบริเวณเทือกเขายอดดอยยอดภูของประเทศไทย
จะค่อนข้างหนาวเย็นอุณหภูมิเลขหลักเดียวก็มีในบางพื้นที่
โดยเฉลี่ยอากาศสบายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ
เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยมากขึ้น
ดันเอาความชื้นดันเอาความร้อนลงมาช่วงพื้นที่ตอนล่าง
ทำให้ช่วงของภาคใต้ทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
ช่วงนี้จะมีคลื่นฝนคลื่นลมและฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียว
เฉพาะภาคใต้ตอนล่างตามแถบสีม่วงที่เห็นแล้วก็ตามแถบสีเหลืองสีส้มนี้นะคะ
ดังนั้นช่วงสุดสัปดาห์นี้ภาคใต้ต้องระมัดระวังฝนตกหนักอย่างมาก
ใครจะท่องเที่ยวชาวประมงจะออกเรือหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่นะคะ
ส่วนการคาดการณ์สภาพอากาศนับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หกธันวาคมเป็นอย่างไรบ้างติดตามกันรายภาคเลยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานดึกถึงเช้าอากาศจะหนาวเย็นยอดดอยยอดภูหนาวจัด
กลางวันร้อนกับมีฝนเล็กน้อยดังนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ
เกษตรกรระวังหนอนในผักตระกูลกะหล่ำและควรควบคุมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอเช่นกันนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเช้าอากาศเย็นกลางวันร้อนปนฝนคลื่นลมในทะเลสงบค่ะ
เกษตรกรไม่ควรตากพืชผลการเกษตรกลางแจ้งและควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรง
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตลอดช่วงค่ะจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เฉพาะภาคใต้ตอนล่างแถบยาลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ
ต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากฝนตกตลอดทั้งวันนะคะ
เกษตรกรต้องทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรกันด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่ธันวาคม
ต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษภาคใต้ฝนตกหนักคลื่นลมแรง
ระวังน้ำท่วมส่วนภาคเหนือและภาคอีสานก็จะอุณหภูมิลดลง

ตอนนี้ขอไปดูแลพืชผลการเกษตรก่อนแล้ว
เดี๋ยวจะนำพืชผลเหล่านี้ไปขายในคาเฟ่ด้วย

ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ